คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวเศร้าค่ะ
เพราะว่าเราต้องสูญเสียกำลังพลทหารไทยไปอีกหนึ่งนายนะคะ
จากการปฏิบัติหน้าที่คือไปเหยียบกับกับระเบิดเสียชีวิต
ตรงบริเวณชายแดนที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ

คุณผู้ชมไปดูที่โรงพยาบาลนี้ก่อนโรงพยาบาลขุนหารอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า
อุบลราชธานีเนี่ยเข้าเยี่ยมทหารชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่
ตรวจค้นเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ ตรงช่องพระพลัยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
พนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ซึ่งภารกิจที่ทหารไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
คือการปฏิบัติภารกิจการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคุณนะ ใช่ค่ะตรงชายแดนไทยกัมพูชา
ซึ่งยังมีทุ่นระเบิดตกค้างอยู่จำนวนมากค่ะ
เหตุการณ์นี้สิบเอกวรงกรศรีงามได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็สิบเอกอัครพงศ์ภูวนาศได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานายชัยวัดบอกว่า
ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยกำลังเข้าทำการตรวจค้น
หาทุ่นระเบิดตรงจุดนี้แล้วตอนนั้นนะคะ
นายทหารทั้งสองนายเนี่ยคือสิบเอกอัครพงศ์
กับสิบเอกวรงกรก็ออกไปตรวจคู่กัน
พอมาถึงจุดตรงนี้สิบเอกอัครพงศ์เนี่ย
เหยียบทุ่นระเบิดทางเท้าซ้ายเหยียบแล้วก็ระเบิดอย่างรุนแรง
ทำให้เท้าซ้ายขาดเลยนะคะ ลำตัวด้านซ้ายเนี่ย
สะเก็ดระเบิดเป็นแผลหลายแห่งเลยส่วนสิบเอกวรงกรเนี่ย
ถูกสะเก็ดบางส่วน แล้วก็ทหารเสนารักษ์ก็ต้องปฐมพยาบาล
นำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลค่ะ ทีมข่าวเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปคุยกับครูที่สอนอยู่โรงเรียนในจังหวัดศรีสะเกด
แล้วก็เป็นแฟนสาวของสิบเอกอัครพงศ์ นายทหารที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แฟนสาวคือนางสาวจุลาพรละมูลอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
โอ้โหแฟนสาวบอกว่าเพิ่งคบหากันได้ไม่นานนะ
แล้วนิสัยใจคอของสิบเอกอัครพงศ์แฟนนุ่มเนี่ยเป็นคนน่ารัก
เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอกันช่วงปีใหม่เอง
แล้วยังบอกกับแฟนสาวอยู่เลยค่ะว่า
โชคดีจังเลยที่ปีใหม่นี้มีแฟนสาวอยู่ข้าง
ดังนั้นตอนนี้แฟนสาวทำใจไม่ได้จริงค่ะ

เพราะหนูทำใจไม่ได้เลยค่ะยอมรับไม่ได้เลย
หนูก็แบบขอปฏิหารแบบว่าไม่ให้เขาไม่อยากให้เป็นเขา
อ่า อ่าถ้าพูดกับเขาได้อยากจะพูดว่ายังไง
อยากจะบอกว่าทำไมเขาไม่ดูแลตัวเองดี
แต่ไม่เป็นไรค่ะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วค่ะ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยว่า
ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจกับการสูญเสีย
และกำลังพลได้รับบาดเจ็บที่ประสบเหตุ
เหยียบทุ่นระเบิดระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ

นายกก็สั่งการให้สั่งการให้กองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็กองทัพบกเนี่ย

สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ขอให้ดูแลสิทธิ์กำลังพล
แล้วก็ร่วมประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียจ
แล้วก็ให้เข้าไปช่วยเหลือดูแลครอบครัวของกำลังพล

ขณะเดียวกันก็กำชับกำลังพลที่เข้าปฏิบัติหน้าที่นะคะ

เป็นพื้นที่สงครามในอดีต
ที่มันยังคงมีทุ่นระเบิดตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก

การเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ

ก็ถือว่าเป็นชุดปฏิบัติการที่ทำหน้าที่
ควบคู่กับทางเจ้าหน้าที่ของป่าไม้เขานะฮะ
ที่นายชัยวัดเขาไปบอกบอกว่าเห็นไหม
ทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งเจ้าหน้าที่ทหาร
ต้องทำงานในการดูแลผืนป่า
แล้วก็ต้องเสี่ยงอันตรายแบบนี้นะครับ